กันต่อนะคะเรื่องของสถานการณ์โควิดกันหน่อยวันนี้เนี่ย
ติดตามเรื่องของตัวเลขแล้วก็โอ้โหตกใจอีกแล้ว
คือตัวเลขอยู่ดีก็ขึ้นมาเพิ่มผู้ติดเชื้อรายใหม่มา ห้าสิบสาม รายในไทยเนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าที่เจอเยอะเนี่ยในจำนวนนี้คือ สี่สิบสอง รายเป็นแรงงานต่างด้าว
ก็เกิดจากการที่มีการไปตรวจคัดกรองอย่างละเอียดมากขึ้นนะคะ
ที่สถานกักขังแรงงานต่างด้าวในจังหวัดสงขลา
เพราะว่าสถานการณ์ที่สิงคโปร์ที่กลับมาระบาดอีกครั้งเนี่ย
ก็เกิดจากแรงงานต่างด้าวเหมือนกันก็เลยต้องไปตรวจละเอียด
ซึ่งในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือสบคก็พูดถึงจำนวนผู้ป่วยใหม่ค่ะที่มี ห้าสิบสาม รายในวันนี้
เป็นชาวไทยในสิบเอ็ดรายและเป็นคนงานต่างด้าวที่อยู่ในสถานที่กักขัง
ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสงขลาอีก สี่สิบสอง ราย
ในส่วนของชาวไทย สิบเอ็ด รายเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดสามราย
เป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งรายติดเชื้อจากการไปสถานที่ชุมนุมชน
และก็กลุ่มที่เป็นผลมาจากการค้นหาเชิงรุกในจังหวัดยาลาอีกเจ็ดรายนะคะ
ส่วนผู้ป่วยต่างด้าวที่อยู่ในสถานกักขังที่สงขลา สี่สิบสอง รายเนี่ย
ประกอบด้วยชาวพม่า สามสิบสี่ ราย เวียดนาม สาม ราย มาเลเซีย สอง ราย เยเมน หนึ่ง ราย
กัมพูชาหนึ่งรายและอินเดียอีกหนึ่งรายค่ะ
แล้วก็ยังมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเจ็ด รายนะคะ
และวันนี้ผู้เสียชีวิตหนึ่งศพค่ะ
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ยเป็นชายไทยอายุสี่สิบแปดปี
อาชีพคือรับจ้างมีประวัติคนในครอบครัวสี่คน
เป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าก่อนหน้านี้
ก็คือน้องชายที่ทำงานในสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
น้องสะพ้ายแล้วก็พ่อและแม่ของผู้เสียชีวิตก็ติดเหมือนกันนะคะ
ผู้เสียชีวิตคนนี้เนี่ยป่วยตั้งแต่หนึ่งเมษายน
มีไข้ไอปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพผลตรวจปกติ
ก็เลยรับยาแล้วกลับบ้านแต่ปรากฏว่าอาการไม่ดีขึ้นค่ะ
พอสิบสองเมษายนตอนนี้ไข้สูงสี่สิบองศา
หายใจลำบากต้องเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ
ผลตรวจจึงพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
และในวันที่สิบหกเมษายนอาการแย่ลงค่ะ
ต้องใช้ท่อช่วยหายใจและเสียชีวิต ยี่สิบสี่ เมษายน
จากภาวะทางเดินหายใจล้มเหลว
รวมแล้วผู้ป่วยสะสมตอนนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ด ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
ยังรักษาในโรงพยาบาลอีก สามร้อยเก้า ราย
และเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ศพนะคะ
ซึ่งในแพทย์ทวีสินบอกว่าการพบผู้ป่วยในสถานกักขังที่สงขลา
ก็เป็นไปตามมาตรการเชิงรุก
ตามนโยบายของนายกที่ให้เฝ้าระวังกลุ่มแรงงานต่างด้าว
เพราะว่าที่สิงคโปร์การแพร่ระบาดระลอก
ก็เกิดจากกลุ่มก้อนของแรงงานต่างด้าวเช่นกันค่ะ